เหตุการณ์นี้ค่ะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้อะค่ะว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้สังคมเดี๋ยวนี้นะคะมันน่ากลัวจริงๆอะมีเด็กผู้หญิงคนนึงอายุสิบสี่เองนะมีเพื่อนผู้ชายเรียนอยู่ชั้นเดียวกันนี่แหละ ชวนไปกินหมูกระทะที่บ้าน ด้วยความไว้ใจว่าสนิทกันก็ไปครับ อืม
พอไปถึงปุ๊บมีเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้ชายอยู่ด้วยหลายคน กินหมูกระทะจนดึกก็ไม่กล้ากลับบ้านก็นอนค้างที่นั่นปรากฏว่าเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้ชายอายุสิบห้าเนี่ยนะอยู่มสามโรงเรียนเดียวกันน่ะ ล่วงละเมิดทางเพศข่มขืนเธอสามคน ครับ คือนอนค้างเพราะว่าไว้ใจเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ ไว้ใจเพื่อนแล้วดึกแล้วก็เลยนอนค้าง แล้วปรากฏว่าตอนแรก โอ้โห
เรียนเดียวกันนี่แหละข่มขืนแล้วที่แขนของน้องมีรอยฟกช้ำจากการถูกบีบด้วย
เพราะน้องผู้เสียหายเขาขัดขืน ตัวน้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ช่วงเย็นสองตุลาคมที่ผ่านมามีเพื่อนผู้ชายในห้องเรียนที่สนิทกันในเอนามสมมุติค่ะ
ไปกินหมูกระทะที่บ้าน บอกว่าเดี๋ยวมีแฟนไปด้วย
นัดกันทุ่มนึงในเอก็ไปรับน้องที่บ้าน
ก่อนออกไปก็ขออนุญาตที่บ้านแล้วขอผู้ปกครองแล้วว่า
ก็ขอค้างบ้านเพื่อนเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวกินเสร็จดึกมากไม่กล้ากลับ
ไว้ใจเพื่อนผู้ชายคนนี้ที่อยู่ชั้นเดียวกันแล้วก็เชื่อว่าแฟนของเพื่อนจะไปด้วย
ก็จะมีเพื่อนผู้หญิงไงไปด้วยกันก็เลยอะไปก็กะว่าไปนอนค้างบ้านเพื่อน
คงไม่มีอะไรแต่พอไปถึงบ้านในเอ ไม่มีใครเลยค่ะ
ผู้ปกครองในเอก็ไม่อยู่ค่ะครับผ่านไปสักพักหนึ่ง
ในบี ในซีเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่อยู่มสามอายุสิบห้า
รวมถึงในดีเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกสามคนเป็นผู้ชายหมดเลยนะคะ
อยู่โรงเรียนเดียวกันหมดนี่แหละตามมา ก็มานั่งกินหมูกระทะด้วยกัน
สี่ทุ่มกว่ากว่าแฟนของในเอก็ไม่มาสักที
กลายเป็นว่าไม่มีผู้หญิงเลยอะค่ะมีน้องผู้เสียหายเป็นผู้หญิงคนเดียว
แต่มันดึกแล้วน้องก็ไม่กล้ากลับบ้านด้วยความไว้ใจเพื่อนที่ชวนไง
แล้วเห็นว่าอะรุ่นพี่ที่มาเพื่อนอีกคนที่มาต่อให้เป็นผู้ชายก็นั่นแหละ
ก็สนิทกันก็อยู่โรงเรียนเดียวกันเคยเห็นหน้ากันมาก่อน
ไว้ใจ ไม่คิดว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้น ก็เลยนอนค้างที่นั่น
ในห้องนอนมีเตียงแยกสองเตียงนะคะน้องผู้หญิงเขาแยกไปนอนคนเดียว
ส่วนที่เหลือผู้ชายเขาก็นอนเตียงเดียวกันนอนเรียงกันแบบนี้ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตีสองของวันที่สามตุลาคม ในเอเพื่อนที่เธอไว้ใจ
เพื่อนที่ไปชวนเพื่อนที่ไปรับถึงบ้าน มาลวนลามค่ะ
รุ่นพี่มสามอายุสิบห้าอีกสองคนข่มขืนเลยค่ะ
มขืนจนสำเร็จความไคร้คนละหนึ่งครั้งแต่มีในดีเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกคนนึง
ไม่ได้ทำอะไรเธอแล้วก็เป็นคนที่พาเธอไปส่งบ้าน
น้องบอกว่าไม่กล้าเล่าให้ใครฟังจริงจริง ครับ
ทั้งกลัวทั้งอายแต่สุดท้ายมีคนรู้ก็เพราะว่ารุ่นพี่ที่ข่มขืนเธออะ
เอาไปพูดในโรงเรียน จนครูรู้อะ ครูเรียกไปถาม
แล้วครูโทรบอกแม่ เธอก็เลยต้องเล่าแม่
เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม่ก็พาไปแจ้งความเมื่อวาน
ล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจเชิญตัวแม่และน้องผู้หญิงผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ต้องพาไปตรวจร่างกายหาร่องรอยของการถูกข่มขืนที่โรงพยาบาล
แล้วก็นำมาเป็นหลักฐานเพื่อประกอบสำนวนคดีแม่ของน้องยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ต้องการให้ จับคนที่ทำอะค่ะ มารับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ
ยังไม่ได้คุยค่ะ แม่ของเด็กบอกว่าวันนี้ตำรวจก็ให้น้องผู้เสียหายนะคะ
ให้ลูกสาวไปชี้จุดเกิดเหตุ ห้องพักนี้เป็นพื้นที่ปิดอยู่ในสถานประกอบการ
เขาไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปค่ะยกเว้นตำรวจกับน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
แต่ก็เชื่อว่าหลักฐานที่มีสามารถดำเนินคดีกับรุ่นพี่ที่เกาะเหตุได้แน่นอนนะคะ
ทีนี้ค่ะญาติของกลุ่มนักเรียนชายทั้งสามคนที่ก่อเหตุก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
เรื่องต้นถูกแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี
ไปเพื่อการอนาจารย์ส่งตัวไปฝากขังที่สารเด็กและเยาวชนนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะคุยกับคนใกล้ชิดของกลุ่มนักเรียนชายทั้งสามคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ก็รู้แค่ว่าคุณครูโทรศัพท์ไปบอกผู้ปกครองจริงแล้วคนที่ติดต่อขอพาเด็กมามอบตัวเนี่ยไม่ใช่ญาติ
เด็กเป็นเด็กต่างจังหวัดมาอยู่บ้านเช่าในโรงงานแห่งหนึ่ง
ทางครอบครัวก็ขอให้คนคนนี้ที่แบบเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของผู้ปกครองพาเด็กๆเหล่านี้ไปมอบตัวแทน
ติดต่อแม่ก็ไม่ได้ด้วยปัญหา ยุ่งยาก ทีนี้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยที่เขาให้มา ครูแจ้งมาให้มามาที่นี่ อืม
ไม่มีเงินประกันก็ต้องอยู่สถานพินิจ อืมแต่ไม่ได้เล่าอะไรให้พี่ฟังเลยเนาะ
ส่วนทางด้านผู้มนุยการโรงเรียนก็ให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรานะคะว่า
ได้แจ้งให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครได้รับทราบเรื่องนี้แล้ว
และแม่ของเด็กผู้เสียหายก็เลยบอกว่าอยากจะให้ลูกย้ายโรงเรียนให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเบื้องต้นตอนแรกเหมือนกับว่าจะมีการพยายามให้เจรจากลายเกลี่ยกันระหว่างน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
กับเด็กผู้ชายที่ก่อเหตุแต่แม่บอกว่าไม่ยอมจะต้องเอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยเขาเลิกกันน้องก็เลยอยู่กับคุณตาเพราะว่าคุณแม่ไปทำงานที่กรุงเทพ
แต่พอรู้เรื่องแม่ก็ต้องรีบกลับมาเลยใช่นะฮะ